คุณผู้ชมค่ะตู้กับข้าวทางธรรมชาติถือเป็นการพัฒนาอีกหนึ่งแนวทางนะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานให้กับราศดรในพื้นที่
ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทยให้สามารถมีกินมีใช้อย่างยั่งยืน
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
จากภาพมุมสูงที่มองดูคล้ายแผงโซล่าเซลล์โดยรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน
เนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
แท้จริงแล้วเป็นนากุ้งของราศดรที่อยู่บริเวณโดยรอบศูนย์
น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไปพัฒนาให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง

จะเห็นสะพานไม้ทอดยาวกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมตร
ซึ่งเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน
ภายในศูนย์หรือที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
ก็จะพบทั้งสัตว์น้ำตัวเล็กๆอย่างปูสะแหมแมงดาทะเลและปลา
พากันออกมาอวดโฉมท่ามกลางต้นโกงกางขนาดใหญ่

สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงพระปีชาสามารถด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
เพื่อจะเป็นรูปแบบในการพัฒนา
ตั้งแต่ยอดเขาลงสู่ท้องทะเล
เพื่อ ให้เกิดความสมดุลของทรัพยากรและการพัฒนาอาชีพนะครับ

ก็ยังพบความต่อเนื่องจากภารกิจของศูนย์
ธนาคารปูม้าของกลุ่มประมงพื้นบ้าน

ก่อนนำไปเพาะพันธุ์ต่อแล้วปล่อยลงสู่ธรรมชาติ
เพื่อเป็นการเพิ่มทรัพยากรปูม้าให้มีปริมาณมากขึ้น
การพัฒนาตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทาง
ตั้งต้นจากการอนุรักษ์เพาะพันธุ์ทรัพยากรสัตว์น้ำคืนกลับตามธรรมชาติ
ดูแลทรัพยากรป่าชายเลนและท้องทะเลให้สมบูรณ์
เพาะพันธุ์สัตว์น้ำบางชนิดให้กับราษฎรโดยเฉพาะ
นำมาสู่รายได้จากการทำมาหากินของราศดรในพื้นที่
และทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์อีกครั้ง
คือตัวอย่างการทำตามแนวพระราชดำริ

เราไปสร้างบ้านปลาไว้ในทะเล
บ้านปลาที่เราทำเนี่ยมันมีทั้งบ้านปลาที่เราเราทำให้ปลาหน้าดิน
กับปลาที่ว่ายกลางน้ำผิวน้ำนะครับ
ฉะนั้นเมื่อเราสร้างบ้านปลาแล้วเนี่ยฝูงปลาเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่

ผลที่ได้คือชาวประมงเนี่ยสามารถทำการประมงได้มากขึ้น
อันนี้เป็นประโยชน์โดยตรงกับชาวประมง
หากจะบอกว่าศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน
เนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี
เป็นตู้กับข้าวของชาวบ้านในพื้นที่ก็คงไม่ผิด
ราษฎรอิ่มท้องเพราะมีทั้งอาชีพประมงที่มั่นคง
ระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์
เพราะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ควบคู่ไปกับการให้ความรู้เกษตรกรและชาวประมงในพื้นที่
ทั้งหมดทั้งนี้เพราะเรามีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีแนวพระราชดำริทำให้ทั้งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติควบคู่กัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระองค์ท่านก็มีพระราชดำริให้กับท่านผู้ว่าในสมัยนั้นนะฮะ
คือในเรื่องที่จะแก้ปัญหาพวกนี้ล่ะ
ก็ส่งให้พิจารณาพื้นที่เพื่อจัดทำโครงการพัฒนาทางด้าน
การประมงและการเกษตรในเขตพื้นที่ชายฝั่งจังหวัดจันทบุรี
อันนี้คือคือจุดเริ่มต้นที่พระองค์มี พระราชดำริให้ในการจัดตั้งศูนย์นะครับ
จากจุดเริ่มต้นที่จะแก้ปัญหาและรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
วันนี้พื้นที่กว่า สี่พัน ไร่ภายในศูนย์แห่งนี้

ให้ประชาชนนักเรียนนักท่องเที่ยวได้เข้าชมและเรียนรู้
เป็นไปตามพระราชประสงค์ที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญ
ของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมควบคู่กับการพัฒนา
นับเป็นหนึ่งในหกศูนย์ศึกษาการพัฒนาของประเทศ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้พระราชทานไว้เพื่อคนไทยทั้งประเทศ